ส่วนปฐุมธานีพื้นที่ที่มีคนอยู่หนาแน่น
หมู่บ้านเพียบประชากรโอ้โห สุดสุด ครับ

ผู้ว่าหมูป่า ผู้ว่านโรงศักดิ์ ค่ะ
ประกาศแล้วทุบโต๊ะเปรี้ยงเลย
ปฐุมธานีจะบริหารจัดการน้ำของจังหวัดเท่านั้น
เอางั้นแปลว่าอะไรจะไม่รับน้ำเพิ่มมาจากจังหวัดอื่น

ยกเว้นในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
แต่ต้องมีการประสานกันนะฮะอย่างใกล้ชิด
นี่ครับ นายณรงค์ศักดิ์โอสธนากร
ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีท่านเรียกหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด
มีนายกแจ๊ดด้วยนะนะครับ
พลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทูปกระจ่างนายกอบจปฐุมธานีเนี่ย
มาร่วมประชุมทำแผนงานด้วยเพื่อรับมือพายุโนรู
ตอนหนึ่งของการประชุมผู้ว่าหมูป่าหรือผู้ว่านรงศักดิ์

เราจะสู้เฉพาะน้ำที่อยู่ในพื้นที่ปฐุมธานีเท่านั้น
จะไม่รับน้ำจากที่อื่น

เราเห็นข่าวไปแล้วใช่ไหมปฐุมธานี
เขาท่วมกันขนาดต้องเอารถมาจอดบนโทเวกัน

ทงแดงเหรอเลยทงแดงอะ
นะครับอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขา
ให้ชนประธานจังหวัดปฐุมธานีทำหนังสือเลยไปไหนท่าน ไปถึงชล
ประธานจังหวัดที่ติดต่อกัน ให้ผันน้ำไปทางอื่นนะ
จำเป็นต้องผันผ่าปฐุมธานี ให้ชลประทานจังหวัดประสานงานมาล่วงหน้า
เพื่อเตรียมความพร้อมการระบายน้ำไม่ให้เกิดน้ำท่วมขึ้นอีก
โดยกรมชลประธานชี้แจงนะครับบอกว่า
ที่ประตูระบายน้ำกึ่งถาวรปากคลองรังสิต
มีเครื่องสูบน้ำทำงานได้ ยี่สิบ เครื่อง
นี่ครับยี่สิบเครื่องนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านู่นนู่นนู่น
หลังประชุมเสร็จนายกแจ๊ดไปป่ะ
นายกแจ๊ดไปไปกับลูกชายคุณโบลิ่ง
ร้อยตำรวจเอกตรีลุปทูปกระจ่าง
ท่านเป็นนายกเทศมนตรีนครรังสิต
ไปที่ประตูระบายน้ำกึ่งถาวรปากคลองรังสิต

ทำไม ควันออกหูควันไม่ได้ออกจากเครื่องนะ
วันออกหูนายกแจ๊ด ทำไมอะ
เครื่องมันใช้งานได้สิบสามเครื่องครับ
เอาเสียไปเจ็ด ลองฟังดูฮะ
ว่าเครื่องสูบน้ำเนี่ยพร้อมใช้ ยี่สิบ เครื่อง

ทำให้ที่ประชุมเนี่ยเขาไขว้เขว นะ
แต่วันนี้ประชุมเสร็จผมมาดูก็ยืนยันกันจริงๆว่า

ว่าตอนนี้ขอให้ทางชนประธานเนี่ยประสานงาน

เมื่อเช้าท่านพูดชัดเจนด้วยความห่วงใย

ไม่รู้มีใครจับภาพนายกแจ๊ดไว้หรือเปล่า

ว่าตอนที่ผู้ว่าประกาศสีหน้าสีตาจะเป็นยังไง

ว่านายกแจ๊สเนี่ยจะรับน้
จากพื้นที่กรุงเทพมหานครยินดีเลยนะ
ใช้พื้นที่ปฐุมธานีเนี่ยพร่องน้ำมาก็ได้

ใช่แล้วตอนนั้นเรายังตั้งคำถามอยู่เลยว่าเอ๊ะ

แต่ผู้ว่าบอกไม่รับแล้ว

แกใหญ่สุดนะผู้ว่าราชการจังหวัดน่ะ
ส่วนระดับน้ำไปดูซิหกโมงเช้าที่ผ่านมา

เมตรห้าสิบเซนติเมตรครับ

ปริมปริมเหลืองจะมาส้ม
คุณผู้ชมครับชาวปฐุมธานีครับ
มันปริ่มเหลืองจะมาส้ม

จะเกิดน้ำท่วมฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุด
เมื่อหกโมงเช้านะครับที่ปฐุมธานีครับ